คุณผู้ชมคะพาไปต่อกันที่ชัยภูมิค่ะ

รถขยะชนประสานงากับรถเก๋งของคุณครูผู้ช่วย
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ครูผู้ช่วยเสียชีวิตนะคะ
คนขับรถขยะบอกว่าผมดื่มมาก่อนจะปฏิบัติงาน
แต่ดื่มมานิดเดียวไม่คิดว่าตัวเองเมา
แต่พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุมันหน้ามืดตาลาย

แล้วก็รถเก่งคันสีขาวคือรถเก่งของครูเขา
จมน้ำจนคุณครูติดในรถแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไปด้วยนะฮะ
เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกชัยพรพรมเสนา
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองชายภูมิ
ก็ได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แถวหลักกิโลเมตรที่ สามถึงสี่ ที่ถนนสายชัยภูมิตาดโตน
ช่วงบ้านโคกน้อยตำบลในเมือง
ทะเบียนกไก่งองูห้าสองหนึ่งเจ็ดที่พยาวค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยรถทั้งสองคันมันตกลงไปในคูน้ำข้างทางแบบนี้นะคะ
แล้วร่างของคนขับติดอยู่ในรถเก๋ง
แล้วก็เอาอุปกรณ์ตัดถ่างตัดถ่างประตูรถเพื่อนำร่างออกมา
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือคุณครูปัญจพรคำคงอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นคนโคราชแล้วก็มีอาชีพเป็นครูผู้ช่วย
คุณครูขับรถมากับนางสาวออนอนงพุ่มพวงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนที่นั่งมาด้วยนางสาวออนอนงเนี่ยนะคะก็มีอาการบาดเจ็บ
ใช่ครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือทันนะ
เพราะว่ารถของคุณครูรถคันสีขาวนี้
พอมันจมน้ำไปมันจมแบบเอียง
ทำให้ที่นั่งฝั่งคนนั่งยังพอที่จะมีอากาศเข้าไปได้

แต่ว่าฝั่งคนขับคือคุณครูผู้ช่วยเสียชีวิตภายในรถเลยนะฮะ
ส่วนอีกคันนึงเป็นรถเก็บขยะ
รถขยะเนี่ยค่ะก็ไปเจอนายประยงพองชัยภูมิอยู่ที่ข้างทาง
นายประยงคนขับรถขยะเจ็บที่บริเวณศีรษะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมยอมรับนะ
ว่าก่อนจะเกิดเหตุผมก็ดื่มมากับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเมามาก
หลังจากนั้นผมก็ขับรถคันนี้ไปเติมน้ำมันก็กำลังจะเตรียมตัวออกปฏิบัติงานนะคะ
พอขับมาจนถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยผมรู้สึกมึนหัวตาลาย
ก็เลยตกลงไปในคลองข้างทางทั้งสองคันเลยค่ะ
ทีนี้ผมได้สติอยู่ไงพยายามออกจากตัวรถตะเกียกตะกาย
หาคนช่วยเหลือแล้วก็มานั่งอยู่ข้างทางนี่แหละ
ร้อยตำรวจเอกชัยพรก็เปิดเผยนะคะบอกว่าหลังจากนี้
จะต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
เพื่อหาข้อมูลหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้
โดยเบื้องต้นก็ติดต่อให้ญาติมารับศพผู้เสียชีวิต

ส่วนคนที่ขับรถขยะจะให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจาะเลือดดูหน่อย
ที่บอกว่าดื่มมาแต่รู้สึกว่าไม่ได้เมามาก
ต้องไปดูปริมาณแอลกอฮอลในกระแสเลือด
ว่ามันมีเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไหม
ถ้าเกิดเกินก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ